แล้วใครที่ชอบดูพลุ
ใครที่ชอบเล่นพลุจุดพลุเนี่ยคุณต้องระมัดระวังนะคะบางทีเราจุดพลุเราเห็นอุ้ยมันสวยงามแล้วก็ตื่นตาตื่นใจแล้วก็สนุกเนาะ
ไฟไฟยังไงก็อันตราย
แล้วถ้าเกิดว่าคุณจุดแบบไม่ทันระวังตั้งตัว
มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
นั่นนั่นนั่นนั่น โอ้ย ทำไมเป็นงั้นล่ะคะ น้องไม่รู้ว่ามนุษย์ทำอะไร
น้องอยากเล่นด้วยพุ่งชน แล้วเป็นไงอะ โอ้ย ยิงเป็นปืนใหญ่เลย
โอ้โห นั่นน่ะสิ ตุ้มตุ้มตุ้ม ปืนใหญ่บ้านบางละจันหรือเปล่า เนี่ย
วงแตก หลบแทบไม่ทันเลยทีเดียว น้องไม่รู้น้องอยากเล่นด้วยเฉยเห็นแบบนี้แล้วอันตรายเหมือนกันนะคุณ
ขนลุกเหมือนกันนะคือไม่ว่าจะจุดตรงไหนยังไงอะค่ะ
ห่างไกลบริเวณบ้านหน่อยดีไหมใช่ไหมคะเพราะว่าบางทีประกายไฟมันอาจจะทำให้เกิดเพลิงไหม้ขึ้นได้เนาะ
แล้วยิ่งบ้านไหนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเอ่ยสุนัขหมาแมวไก่หมูอะไรก็แล้วแต่ คือบางทีมันไม่รู้มันเห็นแล้ววิ่ง
คิดว่าเราวิ่งเล่นด้วย เราวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยมันก็ดูเอ้ย มีเวลาเล่นด้วยเหรอเล่นบ้างดีกว่าเห็นคนจับอะไรแถวๆนี้วิ่งไปชนปัง
เรียบร้อยวงแตกกันเลยจ้า ดู แล้วเนี่ยไม่ได้ขำอย่างเดียวนะ ระวังนะ ระวังด้วยอันนี้เป็นอุทาหรณ์เลยนะคะสำหรับใครที่แบบเล่นพลุไฟจุดประทัดอะไรต่างๆแบบนี้ โอ้โหต้อง ระวังนะ จริงค่ะ